ตำรวจไม่จบหรอกค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าภารกิจของคุณตำรวจเยอะเหลือเกิน
นอกจากจับโจรแล้วยังจับเจ้าตัวนี้ด้วยค่ะ
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับคุณตำรวจ
มีพลเมืองดีแจ้งมาใช่ไหม
ให้คุณตำรวจมาช่วยจับงูโอ้โห
ดูสิแรงมันเยอะท่าทางจะดุร้ายทีเดียว
รถหลายคันก็ต้องหยุดชะลอนะคะให้ภารกิจการจับงูเนี่ยได้สำเร็จลุล่วง

เป็นทุกอย่างของประชาชนจริงจับโจรจับผู้ร้ายแล้วยังจับงูด้วยค่ะ
สาเหตุที่งูตัวนี้มันมาเพ่นผ้าเนี่ยน่าจะเกิดจากฝนตก
แล้วมีน้ำท่วมขังบริเวณที่ที่อยู่ของมันนะนะเขาคาดการณ์ว่าอย่างนั้น
มันก็เลยเลื้อยขึ้นมาบนท้องถนนเพื่อที่จะไปหาที่อยู่ใหม่
อันนี้คาดการณ์ว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะคะ
ท้ายที่สุดตอนนี้เข้าไปอยู่ในกระสอบ
ก่อนแล้วเดี๋ยวจะพา อยู่ ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน สอนอ ก็ทำ
ให้ให้รถติดเนี่ย แป๊บนึงคุณดูถุงกระสอบเล็กไปเปล่าวะ
ไม่พอตัวน้องใหญ่จริง
คุณสงสารจังเลยน้องขดอยู่ในกระสอบก่อน
ยังไงขอบคุณคุณตำรวจด้วยด้วยดูแลทุกสุขประชาชนนะคะ